จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้
ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ
หาก มร สุม จะทำ เธอเหน็บ หนาว ใจ ทั้งสองอ่า รองเท้า น้ำ นะฮะ
ทั้งสามท่านมีอะไรอยากจะช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยไหมครับ?
กำลังจะแพ็คของนี่เดี๋ยวจะได้แพ็คไปพร้อมกันเลย
ตอนนี้หลายพื้นที่โอ้โหเห็นความยากลำบากในการใช้ชีวิตนะครับ
ต้องจัดเตรียมกันหน่อยจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ดูสิเนี่ยฝนก็ตกเยอะจังเลยเนี่ย วิ่งเข้ามาทางนี้คุณ
ขอไปหลบฝนไว้หน่อย นะครับ มามา
หลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมปีนี้ฝนมันตกเยอะจังเลย
นอกจากในไทยของเราแล้วหลายพื้นที่รอบเราเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่อินเดียไล่มาจนถึงเวียดนามเนี่ยฝนเยอะนะครับ
ในขณะตอนบนเนี่ยนะครับแถวจีนแถวญี่ปุ่นแถวเกาหลีเนี่ย

ฝรั่งเศสก็เจอเรื่องของความร้อนเช่นเดียวกันนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นผลเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันนะครับ
ซึ่งความแปรปวนแบบนี้ก็มีการคาดการณ์ตั้งแต่ต้นแล้ว
ถ้าเกิดจำได้ปีนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปวน
แล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญ
เรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคือฝนเยอะ
อากาศที่หนาวเย็นอาจจะรอเราอยู่นะครับ
แต่ว่าฝนตอนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
สถานที่ไหนต้องเตรียมรับมือกันอยู่บ้างนะครับ
ต้องบอกแบบนี้ฝนในสัปดาห์นี้ลดลงนะครับ
แต่ว่าก็มีบางพื้นที่ที่มีโอกาสเจอกับฝนอยู่นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นสถานที่ไหน
แล้วก็เช้านี้ใครจะออกจากบ้านมีจุดไหนบ้างที่
ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนกันบ้างนะครับ

โดยจุดหลักก็จะเป็นจุดเดิมนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ

จะสังเกตว่าตอนนี้กลุ่มฝนนั้นมีการก่อตัวค่อนข้างใหญ่ละทีเดียวนะครับ

จุดที่ต้องระวังฝนใครจะออกจากบ้าน

จังหวัดตากกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีสุโขทัยพิจิตรเพชรบูรณ์
เลยชัยภูมิหนองคายสกลนครนครพนมมุกดาหาร
ยะโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษนครราชสีมาสระบุรีกาญจน
การนนทบุรีเพชรบุรีประจวบคิริขัน
นะครับจะสังเกตว่าจังหวัดเหล่านี้เองเป็นจังหวัดที่มีภูเขาอยู่นะครับดังนั้น
จุดที่มีฝนตกหลักก็จะเป็นแนวที่กระแสลมนั้นมาปะทะกับภูเขาแล้วก็มี
เก็บความชื้นสะสมความชื้นเป็นปริมาณมากจนกันตัว
กลายเป็นฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนี่คือปัจจัย
ของฝนที่เกิดหลักในระยะนี้ก็คือฝนที่มาจากความชื้น
ซึ่งเป็นผลพวงมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดเข้ามา
นี่คืออุณหภูมินะครับในช่วงบ่ายวันนี้จะสังเกตว่า

อย่างที่เกาหลีก็สามสิบแปดองศาเซลเซียตค่อนข้างสูงละทีเดียว
แถวจีน สามสิบหก สามสิบเจ็ด องศา
ซึ่งถือว่าอุณหภูมินี้เป็นอุณหภูมิที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของ
ประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวรวมถึงใครจะไปก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวไปดูภาพต่อไปภาพนี้นะครับ
ภาพนี้เป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของบริเวณความกดอากาศสูง
สีฟ้านี่คือความกดอากาศสูงนะครับปกติความกดอากาศสูง
ถ้าหากมาในฤดูหนาวก็จะเอาความหนาวเย็นจากบริเวณทางตอนบนลงมาให้
แต่ว่าตอนนี้เป็นฤดูร้อนของบริเวณพื้นที่ซีกโลกเหนือ
ก็คือในบริเวณเขตอบอุ่นขึ้นไปซึ่งความร้อนเหล่านี้
แหละครับถ้าหากไปเจอบริเวณความกดอากาศสูงนี้ก็จะมีการแผ่กระจายความร้อนออกมา
ซึ่งความร้อนหลักก็จะมาจากทะเลซ้ายที่อยู่กลางทวีป
ค่อยแผลลงมาซึ่งแน่นอนครับข้างบนก็มีการแผลลงมา
ข้างล่างก็เป็นการแผ่เข้ามาเช่นเดียวกัน
แต่ว่าเป็นการแผ่เข้ามาของความชื้นที่มีอุณหภูมิสูง
ดังนั้นจะสังเกตว่าร่องสีขาวที่เว้นอยู่ตรงกลางนั้นคือพื้นที่ที่
จะมีโอกาสทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นได้
ดังนั้นสีฟ้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นบริเวณที่ฝนจะน้อยนะครับ
ท้องฟ้าจะโปร่งแดดจะแรงเป็นพิเศษ
นี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริเวณทางตอนบนของเราเนี่ย
อากาศร้อนแดดแรงละทีเดียว
บีบอัดให้มารวมกันอยู่ในแนวเดียวในแนวในวันนี้นะครับ
จึงทำให้บริเวณพื้นที่ แถวเมืองไทยของเราแถบนี้เนี่ยนะครับ
มีปริมาณฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนวันนี้
ส่วนใหญ่จะสังเกตว่ายังคงหลักอยู่ในเมืองไทยของเรา
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์เรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับที่เกิดขึ้น
รวมไปถึงภัยทางธรรมชาติต่างพายุอีกหนึ่งพายุ

ที่แล้วกำลังจะมีอีกหนึ่งลูกโผล่เข้ามาในช่วง วันสองวันนี้นะครับ
ซึ่งก็จะทำให้สถานการณ์นั้นเริ่มกลับมามีฝนอีกครั้งหนึ่ง

ก็จะพบว่าการคาดการณ์สถานการณ์ฝน สิบสอง ชั่วโมงหลังจากนี้
คุณผู้ชมดูสีเขียวดีนะครับ

ส่วนใหญ่ไปออกันอยู่แถวบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทย
ส่วนใหญ่นะครับในภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงภาคกลาง

พื้นที่ฝนตกติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะครับ

แล้วก็ต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น ส่วนบริเวณอีสานตอนล่างภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาวฝนจะลดลงนะครับ ถ้าคำนวณต่อไปนี่ก็จะพบว่าขณะนี้ กระแสลมที่พัดปกคลุมเมืองไทยของเราอ่อนกำลังลงนะครับ
เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่อ่อนกำลังลงจากก่อนหน้านี้
จะทำให้สถานการณ์คลื่นลม ลดความรุนแรงลงไปนะครับ
แต่ก็จะมีผลต่อสถานการณ์ฝนสถานการณ์คลื่นลม
อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
นี่คือการคาดการณ์สามวันนะครับก็จะเริ่มมีพายุหนึ่งลูกนะครับ
ซึ่งพายุลูกนี้จะมีลักษณะการเคลื่อนที่ไม่ได้เข้าเมืองไทยเช่นเคยนะครับ
แต่ว่าการเคลื่อนที่จะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่โค้งเข้าสู่แผ่นดิน

ลักษณะแบบนี้เองก็จะทำให้ช่วงหลังกลางสัปดาห์
โดยเฉพาะตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย
ฝนจะเริ่มกลับเข้ามาตกในเมืองไทยของเรา

ก็จะต้องเตรียมรับมือกันอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องของภัยพิบัติต่างที่จะต้องเจอกัน

ใครที่ต้องเจอกับน้ำท่วมมาก่อนหน้านี้

นะครับอีสานตอนนี้ฝนลดลงแล้วนะครับ
ก็คงจะต้องรีบเตรียมอุปกรณ์ต่าง

นี่คือสถานการณ์ที่ต้องมาเตือนกันแล้วก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องด้วย

ที่ลาวก็ยังมีผลกระทบอยู่จากน้ำท่วมอัตตปือนะฮะ
แล้วก็ที่พม่ามีการสั่งอพยพคนกว่า ห้าแสนคน
อาศัยอยู่ตามรุ่มน้ำอิรวดีด้วย

ว่าจีนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่มีการส่งมวลน้ำต่างเนี่ย
ถ้าเกิดส่งมาเยอะเนี่ยของเราก็ต้องรับเยอะด้วย
นี่คือสถานการณ์น้ำที่ต้องติดตามกันต่อไป
ได้ครับเดี๋ยวรอสแตนบายตรงนี้นะครับ